ว่ามีโอกาสไปเที่ยวภาคใต้ในช่วงออกพรรษา
อยากเชิญชวนให้มาที่จังหวัดสุราธานีค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเร่งลงมือประดับรถพนมพระ
อย่างเร่งด่วนที่จะใช้ในงานออกพรรษาช่วงนี้
คือเป็นงานออกพรรษาที่ยิ่งใหญ่มาก
และปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่เคยผ่านมาด้วย
เจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดของวัดโพธาวาส

กำลังช่วยกันบรรจงตบแต่งรถพนมพระของวัด
เพื่อที่จะไปโชว์ในงานชักพระทอดผ้าป่า
และแข่งเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เทศกาลออกพรรษา
และเป็นลำที่หนึ่งของรถพนมพระ
ที่จะใช้นำขบวนกับรถต้นเทียนพรรษา
ของเทศบาลนครอุบลราชธานีด้วย
เขาจะมาร่วมกันสืบสารประเพณีออกพรรษา

ตามโครงการร่วมมือด้านการสืบสารพระพุทธศาสนา
ในงานบุญใหญ่เข้าพรรษาที่อุบล
ออกพรรษาที่สุราชของสองจังหวัดเลยนะคะ
เพื่อเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวของสองภาคนั่นเองค่ะ

เพราะว่ามันเป็นงานเทศกาลที่ออกพรรษาอยู่สุราช

เพราะว่าที่อุบลราชธานีเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องต้นเทียนพรรษา
แล้วก็มีการประกวดการแข่งขันกันมา
สำหรับรถพนมพระลำนี้นะคะ

โทนสีขาวแล้วก็สีครีมแบบที่เห็นนะคะ
โดยในปีนี้เพิ่มสีสันลวดลายให้สวยงามมากยิ่งขึ้น
ท่านเจ้าอาวาสวัดโพธาวาสท่านก็เปิดเผยว่า
เรือพนมพระที่นี่เริ่มทำตั้งแต่มีประเพณีชักพระมาเลยนะคะ
โดยในปีนี้เริ่มตกแต่งและปรับปรุงมาตั้งแต่เข้าพรรษาที่ผ่านมาแล้ว
ใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยสามเดือนด้วยกันเต็ม
แล้วก็ดีใจนะคะที่จะได้เป็นเรือนำขบวน
คู่กับรถต้นเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง

ใช่ค่ะซึ่งเรือพนมพระลำนี้นะคะจะออกร่วมนำขบวนแห่
ให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญในเทศกาลออกพรรษาของจังหวัดสุราช
ซึ่งถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้ตอนบน
ทุกปีจะมีเรือพระร่วมขบวนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยลำจากหนึ่งร้อยวัด
ให้ประชาชนกว่า ห้าหมื่น คนที่จะมาร่วมเทศกาลออกพรรษาของจังหวัด
ร่วมกันชักลากพระแล้วก็ทำบุญนะคะ
หลายคนโดยเฉพาะเด็กอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าประเพณีการชักพระคืออะไร

ชักพระเนี่ยหมายถึงการชักหรือลากพระพุทธรูป
โดยทางวัดจะถือเอาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดซึ่งเป็นวันออกพรรษา
เป็นการอัญเชิญพระพุทธรูปนะคะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะ
ให้พุทธศาสนิกชนมาชักลากแห่พระพระพุทธรูปออกจากวัด
บำเพ็ญกุศลและสมโพธิกันเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง

สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก
เราจะมีบรรยากาศสดเลยกับการชักพระมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ติดตามกันในรายการตลอดข่าวเช้านี้เลยเป็นอีกหนึ่งภาพงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่
อลังการและก็ไม่ได้หาได้ดูได้ง่าย
เพราะปีนี้เขาบอกว่าจัดยิ่งใหญ่มากกว่าทุกปีที่เคยจัดมา
และประเพณีชักพระเนี่ยเป็นประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ตอนที่เราเรียนกันเด็กเราก็ได้ยินประเพณีชักพระ
จะมีชักพระบกและก็ชักพระน้ำ
ใช่ทางสุราชนี่ก็จะชักพระน้ำนะคะ
บรรยากาศยิ่งใหญ่แน่นอนแล้วปีนี้คุณผู้ชมร่วมกับทางภาคอีสานอย่างจังหวัดอุบลด้วย
ผสมผสานกันระหว่างศิลปะภาคอีสานและภาคใต้ลงตัวขนาดไหนต้องรอติดตามด้วยนะคะ